ปลาบูสีทองตัวนี้มันความยาวสักเท่าไหร่ฮะ

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยเมื่อได้รับข่าวนี้แล้วเนี่ย
ลงไปเองเลยนะเพราะปลาบูสีทองแบบนี้

แล้วถ้าปลาสีทองที่เราเคยเห็นเคยเล่าข่าวกัน

แต่ปลาบูสีทองจริงไม่เคยเห็นจริง
อะทีมข่าวของเราลงไปยังบ้าน
เลขที่หนึ่งบ้านเนินสามัคคีหมู่๒๐
สิบห้า ตำบลทุ่งมหาเจริญอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว

ไปซื้อตู้ปลาใหม่มาเลยนะ

โอ้นี่นี่ปลาบูหรือว่าล็อตไวเลอร์คะ

ชื่อปลาบู ปลาบูทองไปถามเจ้าของครับคุณอุบลขุนทศ
อายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของปลาบู่ตัวนี้
บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะ
นำรอบดักปลาไปดักปลาแถวสระน้ำของคุณตา
ในช่วงเย็นของวันพระฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา

พอตกกลางคืนเธอฝันฮะ
ฝันว่าเจอกับสิ่งที่ดีแล้วจะมาให้โชคให้ลาบ
ตื่นเช้ามาก็ไปเอาไอ้รอบดักปลานั้นขึ้นมา
เจอกับปลาบูทองประหลาดนี่ไง

พอเรื่องมันกระจอนกระจายไป
ไกลเอาพี่ฝนคนมาดูเพียบแล้วยังมีคนมาทาบทามด้วยนะ
ขอซื้อปลาบูทองตัวนี้ในราคาเจ็ดหลัก

หลักล้านสิถ้าเจ็ดหลักก็ต้องหลักล้าน
ยังไม่ขายเขาบอกว่าขอคุยกับทางญาติก่อน

แต่ถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีคนมาติดต่อขอซื้ออย่างนี้นะ
โอ้ไปตั้งแต่พันหนึ่งแล้ว ผมร้อนเงิน
แหมเกินไป

นายฤทธิ์รัตนทนทีอายุหกสิบหกปี
เจ้าของบ้านบอกว่าปลาบูตัวนี้มันมีน้ำหนัก
นี่น้ำหนักสักสี่ขีดครึ่งส่วนความยาว

ยาวนี่แหละคือคำถามใช่ไหมคะ

ถามว่ายาวสักเท่าไหร่ตอบให้ถูกนะ

เซนติเมตร ยี่สิบแปดเซนติเมตรไม่ใช่เลขท้ายสองตัวนะคะ
นี่คือความยาวของน้องปลาบูนะคะ
ยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตร หรือ สองแปด นั่นเอง
เดี๋ยวใจเย็นก็พิมพ์มาตามนั้นแหละ
เลขสองกับเลขแปดใช่ไหม ตอบให้ถูกนะบอกไปแล้วไม่บอกแล้วนะ ก็ใช่ใช่

ประมงอำเภอวังน้ำเย็นเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฮะ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็งงเหมือนกัน
เพราะไม่เคยเห็นมาก่อนกับความผิดปกติ
ในการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของเจ้าปลาบู

สีมันจะไม่ใช่แบบนี้ อืม สีไม่ใช่แบบนี้ค่ะ หรือว่า
เขาไปมองตาปลาเงินปลาทองคะ
สุดท้ายกลายเป็นว่าพอมองตาสีมันเลยเปลี่ยน

เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นปลาที่แบบนิยมกัน
ในกลุ่มของคนเลี้ยงปลาที่แบบเลี้ยงปลาสวยงาม
หรือทำหลุดออกมาเราก็ไม่แน่ใจ
แต่ไปเจอในทางธรรมชาติแบบนี้
เราก็อัศจรรย์ใจเช่นเดียวกัน
นำมาเสนอข่าวแบบนี้กับปลาบูสีทอง
น้ำหนักอุ้ยเกือบครึ่งกิโลนะ แล้วก็ยาวถึง ยี่สิบแปด เซนติเมตร เลย ขอบคุณสำหรับการติดตาม อืม พี่ฝน ย้ำอีกแล้ว
รับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ